นาฬิกาห้านาทีมาดูเรื่องของการพัฒนานวัตกรรม
ดังนั้นตอนนี้ทางกรณอการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
เขาก็เดินทางไปญี่ปุ่นเพื่อไปศึกษาโมเดลความทันสมัยจากญี่ปุ่น

ติดตามได้จากคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจนะครับ
รายงานจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
เทคโนโลยีการรู้จำใบหน้าระบบปฏิบัติการไอที

เป็นหนึ่งในระบบที่การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.
ซึ่งเป็นพื้นที่รองรับอุตสาหกรรมใหม่ตามเป้าหมายของรัฐบาล

เพราะว่าวันนี้เนี่ย นิคมอุตสาหกรรมยุคใหม่ที่เรียกว่า

คนที่จะเข้ามาลงทุนเนี่ยเป็นกลุ่มที่ต้องใช้เทคโนโลยี
เดิมเรามีตัวเลขว่าประมาณสิบล้านบาท
แต่วันนี้เนี่ยพฤติกรรมของลูกค้าเราเนี่ยนะครับ
ใช้เงินลงทุนสูงขึ้นถึงประมาณ สามสิบ ล้านบาท

นะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าการลงทุนในอาคาร

เรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาอะไรต่างๆ

ในการดูแลรักษาความปลอดภัยที่ดีขึ้น
เราก็สามารถติดตามตรวจสอบได้ว่า

มีการดูแลอย่างรอบคอบรัดกุม
จากสถาบันวิจัยเทคโนโลยีเพื่ออุตสาหกรรม

ซึ่งสถานที่แห่งนี้มีหน้าที่ในการส่งเสริม
ทั้งในกรุงโตเกียวและปริมณฑลที่มีอยู่กว่า เก้าแสนราย

การให้บริการเช่าห้องทดลองและเครื่องมือเครื่องจักร

การพัฒนาบุคลากรด้วยการให้การฝึกอบรม

การจัดการสิทธิบัตรจากการคิดค้นนวัตกรรมต่างๆ
และการจับคู่ธุรกิจที่มีความเชื่อมโยงในคลัสเตอร์เดียวกันมาประยุกต์ใช้
และในเดือนสิงหาคมนี้กรณอจะใช้งบกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
เพื่อปรับโฉมศูนย์นี้ในพื้นที่ สิบ นิคมอุตสาหกรรมใหม่ให้มีความทันสมัย
ได้รับสิทธิประโยชน์และบริการรูปแบบใหม่อย่างเต็มที่
เพื่อเป็นการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกให้มีประสิทธิภาพค่ะ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวี รายงานจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น